สุดมีการโพสต์ในโลกโซเทียลเยอะเลยนะคะ
ให้ตามหาเด็กหญิงอายุประมาณสองขวบ
พลัดหลงอยู่ค่ะที่บริเวณสวนจตุจักร
ช่องทางเข้าออกประตูสวนจตุจักรเมื่อเวลาประมาณหกโมงเย็นที่ผ่านมา
นี่ค่ะเป็นภาพที่คนที่ช่วยกันโพสต์ในสื่อโซเทียลนะคะ

ยังไม่มีใครติดต่อขอรับเด็กแล้วก็เด็ก
อยู่ในความดูแลของร้อยตำรวจโทยิงธนวัลเจริญรัก
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ

ทางด้านของร้อยตำรวจโทยิงธนวัล

ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนะคะ

คนโพสต์ในโลกโซเชียลกันเยอะเลยค่ะ

หมวดคะเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยค่ะเจอที่ไหนยังไงคะ
คือเมื่อวานนะคะมี
พลเมืองดีเขาแจ้งตำรวจค่ะให้ไปที่ สวนจตุจักรนะคะ พบเด็กประมาณ เวลาประมาณ หกโมงเย็นของเมื่อวานนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็เลยพาตัวน้องเนี่ยมาส่งที่สอนอบังซื้อมาประมาณทุ่มนึง
เป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสองขวบกว่าค่ะ
คือน้องเขาพลัดหลงที่สวนจตุจักร สวนจตุจักรตรงน่าจะเป็น
สวนสาธารณะหรือสวนเด็กเล่นตรงในข้างในสวนจตุจักรอะค่ะ
หลังจากที่หมวดเจอน้องเขา แล้วไม่มีใครมาติดต่อรับตัวน้องเลยเหรอคะ
มีคนไปแจ้งความเด็กหายหรือว่าไปคุยกับตำรวจก่อนหน้านี้ไหมคะ

แต่สองขวบน้องเขาพูดไม่ได้นะ

พูด ได้ เป็นบาง คำตอบตอบรับ ได้เป็นบางคำ ยังไม่รู้ เรื่องไหมคะ อืม
ค่ะแต่สามารถสื่อสารยังไม่ได้เป็นประโยคมากนัก

แบบนี้จะดำเนินการยังไงดีคะ
เพื่อให้ผู้ปกครองมารับตัวน้องคนนี้นะคะ

ผู้ปกครองว่าจะมีใครเข้ามาติดต่อรับขอเด็กหรือเปล่าค่ะ
แล้วก็พอดีจะมีทางศูนย์ประชาบดีอะค่ะหรือนักสังคมสง
ก็จะเข้ามาดู ดูแลดูแลดูแลเด็กช่วงนี้ก่อน
เจอตัวน้องเขาทั้งหมดคือดูแลน้องเขายังไงคะ

ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเมื่อคืน
คือน้องดีมากคือไม่ไม่งอแงไม่ร้องไห้เลย

มีการคุยกับน้องสั้นเบื้องต้นว่าน้องมากับใคร
อย่างเช่นถามคำถามว่ามากับคุณพ่อหรือคุณแม่อะไรอย่างนี้น้องตอบได้ไหมคะ?

ก็คือถามเหมือนกันว่าพ่อพ่อแม่อยู่ไหนหรือว่ามาเที่ยวกับใคร
น้องก็คือจะนิ่งยังตอบไม่ได้
ก็คือแต่ถ้าเกิดจะเปิดทางการ์ตูนหรืออะไรให้ดูเนี่ย
น้องเขาจะสนใจทางการ์ตูนสามารถรู้ว่าอันนี้คืออะไรอะไรได้
ค่ะ แต่น้องไม่งอแงร้องไห้หาพ่อหาแม่ไม่มีใช่ไหมคะ? ค่ะ

เช้าวันนี้น้องจะอยู่ที่ไหนคะถ้าหากว่าจะไปติดต่อขอรับตัวน้องเนี่ยค่ะ
ตอนนี้น้องก็ยังอยู่ที่สอนอบางซื่ออยู่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะพาไปดูแลที่อื่นไหมคะหรือว่ายังยังต้องยังต้องให้น้องอยู่ที่สอนอบางซื่อ
ก็ต้องรอทางญาติหรือผู้ ปกครองมาติดต่ออย่างเดียวเลยค่ะตอนอืม
ก็คือถ้าเกิดยังไม่มีใครมาก็อาจจะอยู่กับหมวดไปก่อน
หรือไม่ก็อาจจะให้ทางศูนย์ประชาบดีรับตัวเด็กไป
ค่ะคือถ้าไม่มีใครติดต่อมาก็ไม่สามารถนำตัวน้องออกไปได้นะคะ

เดี๋ยวเราจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองดูอยู่นะคะว่าเจอตัวน้องแล้ว

ตอนนี้ก็ฝากผู้หมวดนะคะดูแลน้องไปก่อนนะคะ